แล้วก็เอ๊ะคิดว่าจะไปทำบุญที่วัดไหนอย่างไรดีจะเดินทางยังไงนะ
ก็จัดเตรียมรถเพื่อรองรับประชาชนในการที่จะไปไหว้พระตามที่ต่าง
รวมแล้วเนี่ยหนึ่งหมื่นเก้าพันเที่ยวเลยทีเดียวนะคะ
ถือว่าเป็นข่าวดีสำหรับพุทธศาสนิกชนที่จะออกไปไหว้พระทำบุญในวันวิสาขบูชานะคะ
โดยนายประยูนช่วยแก้วรักษาการผู้อำนวยการองค์การขนส่งมวลชนกรุงเทพหรือขสมก.
บอกว่าวันที่สิบแปดพฤษภาคมเป็นวันวิสาขบูชา
แล้วก็มีวันหยุดต่อเนื่องระหว่างวันที่ สิบแปด ถึง ยี่สิบ พฤษภาคม
ก็จะมีประชาชนทั่วไปใช้บริการรถโดยสารประจำทางไปยังวัดต่างเป็นจำนวนมากนะคะ
ดังนั้นขอสมกจึงได้เตรียมความพร้อมให้บริการรถโดยสารประจำทาง
เพื่อรองรับความต้องการใช้บริการของประชาชนเป็นการอำนวยความสะดวก
สร้างความปลอดภัยสร้างความมั่นใจในการเดินทาง
ในเส้นทางปกติเนี่ยนะคะก็จะจัดรถออกวิ่งเฉลี่ยวันละ สองพันแปดร้อยยี่สิบสาม คัน
จำนวน หนึ่งหมื่นเก้าพันแปดร้อยสาม เที่ยว
และเพิ่มการเปลี่ยนกะของพนักงานประจำรถทั้งกะเช้ากะบ่ายแล้วก็กะสว่าง
จำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า เส้นทางตลอดระยะเวลา สาม วันนี้นะคะ สิบแปด
แล้วก็จัดเดินรถเชื่อมต่อสถานีขนส่งจำนวนสี่สถานีรวมทั้งหมดสามสิบหกเส้นทางนะคะ
ก็ได้แก่สถานีขนส่งกรุงเทพจตุจักร สิบสอง เส้นทาง
สถานีขนส่งกรุงเทพสายใต้ใหม่หกเส้นทาง
สถานีขนส่งกรุงเทพเอกมัย แปด เส้นทาง
แล้วก็สถานีรถไฟหัวลำโพงอีกสิบเส้นทางด้วยนะคะ
รวมถึงยังจัดรถบัสในการเชื่อมต่อท่าอากาศยานนะครับ
เส้นทางนี้นะครับก็จะจัดรถเฉลี่ยวันละยี่สิบคัน

ก็อีกเฉลี่ยวันละ แปด คันนะครับในช่วงนี้คือ สิบแปดถึงยี่สิบ พฤษภาคมนี้นะครับ
ทีนี้นอกจากเรื่องของการเดินรถสายต่างเส้นทางต่างแล้วนะคะ
เรื่องที่สำคัญเลยก็คือความปลอดภัยของผู้โดยสารนะคะ
มีการเน้นย้ำให้พนักงานขับรถต้องตรวจสอบความพร้อมของรถโดยสารด้วย
แล้วก็ดูอุปกรณ์ส่วนควบก่อนที่จะเอารถไปให้บริการ
รวมถึงมีการประสานผู้รับเหมาซ่อมรถให้ตรวจเช็คสภาพรถ
ซ่อมบำรุงรักษารถให้อยู่ในสภาพที่ใช้งานได้ดี
มาตรฐานคุณภาพการบริการแล้วก็เน้นย้ำด้วยนะคะ
ให้พนักงานประจำรถประชาสัมพันธ์ให้กับผู้โดยสารได้รับทราบทุกครั้งด้วย
คุณผู้ชมใช้บริการขนส่งสาธารณะก็สะดวกปลอดภัยกว่านะคะ
เพราะว่าวันนี้ค่าน้ำมัน น้ำมันปรับขึ้นตั้งแต่ตีห้าวันนี้เนี่ยนะคะ
เพิ่ม ยี่สิบ สตางค์ดังนั้นเราไม่ต้องขับรถไปเอง
เปลืองน้ำมันใช้บริการขนส่งสาธารณะใช่ค่ะ